วันนี้ตื่นเต้นมีนัดเดทเอ้ยเดทนะมันตาย นัดเดทค่ะกับผู้ชาย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
วันนี้นะมีนัดเดทแล้วผู้ชายถามว่าอยากกินอะไร
ไปเปิดดูวันนี้เป็นวันเนื้อย่างของทางญี่ปุ่น
เขาก็เลยต่อไปกินเนื้อย่างนี่แหละอบอุ่นดีนะคะ
แต่จะบอกว่าวันนี้ทำกิจกรรมอะไรอยู่ในร่มหน่อยนะ
อยู่ในห้องแอร์หน่อยนะคะเพราะอากาศค่อนข้างร้อนจัดเลย
ฝนน้อยก็อย่างนี้แหละค่ะช่วงนี้ลมมรสุมประจำฤดู
เขาก็ทำงานปกตินะแต่เขาเหลือเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเพียงตัวเดียวไง
ก็เลยทำให้ฝนน้อยพอฝนน้อยอากาศก็ร้อนเป็นธรรมดานะคะ
โดยเฉพาะช่วงเช้าเมฆฝน ไม่มีเลยคุณผู้ชม
ร้อนเชียวแดดดีเชียวตากข้าวตากผ้าก็ช่วงเช้านี่แหละนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะหลังเที่ยงไปนิดหน่อย
เริ่มมีเมฆฝนเข้ามาปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ
รวมถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนด้วยเล็กน้อย
แต่ไม่น่าจะแรงพอหรือไม่น่าจะหนาแน่นพอที่จะทำให้เกิดฝนได้นะ
แต่จุดที่มีโอกาสเกิดฝนได้จริงเนี่ยจะเป็นแถวนี้ค่ะ
ภาคกลางตรงนี้นะคะภาคกลางเนี่ยอาจจะมีฝนได้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะทั้งสองฝั่งเลยทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
จุดที่น่าสังเกตคือบริเวณกลางอ่าวจุดนั้นถ้าเป็นจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะคะ
แต่จุดที่อยู่ริมฝั่งแบบนี้คลื่นอาจจะไม่สูงเท่าไหร่ประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรค่ะ
อากาศวันนี้ร้อนจัดมากโดยเฉพาะตอนกลางของประเทศตรงนี้ค่ะ
ภาคกลางร้อนจัดสิคะเพราะช่วงนี้ฝนน้อยค่ะ
และโดยเฉพาะช่วงกลางวันอาจจะรู้สึกร้อนอบอ้าวได้ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ